ไฟวันนี้จะลดป่ะจะลดใช่ไหม ลดเนี่ย

เพื่อรอรัฐบาลชุดใหม่นี่แหละเพราะเขาคาดว่ารัฐบาลชุดใหม่น่าจะเข้าสิงหาคม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบุรพชัยศรีเนี่ยนะฮะ
เขาเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบ
ภาระค่าไฟฟ้าประชาชนจากสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับ
ทุกคนบ่นหมดไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยหรือทุกคนทำธุรกิจอะไรบ่นหมดว่า
ทุกวันนี้ หาเงินไว้จ่ายค่าไฟ ดาราพิธีกรเขาบอกอย่างเดียวว่าหาเงินไว้จ่ายค่าไฟ ถูก่ มันเป็นสถานการณ์ราคาพลังงานที่แพงที่สุดตั้งแต่เคยรู้จักกันมาอืม ถูกครับ อืม หนึ่งในสามของเงินเดือนแล้วตอนนี้ใช
หน้าร้อนมันร้อนแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วย
ปรากฏว่าขนาดนี้ก็จะให้ส่วนลดไฟฟ้าต่อเนื่องอีกสี่เดือนนะฮะ

นะครับแล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน บ้านหนูกี่ร้อยหน่วยต่อเดือน อืม
ไม่เคยดูร้อยหน่วยเลยดูแต่ดูแต่เงินที่ต้องจ่าย

แล้วก็ส่วนลดค่าไฟฟ้าเพิ่มเติมสำหรับงวดพฤษภาคมปีหก
จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อรายเนี่ยนะฮะ
ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย
ที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือน
ร้อยหน่วยต่อเดือนก็ตกประมาณไม่เกิน สามพัน บาท ไม่เกิน สามพัน
คนที่ไม่เกินสามพันบาทที่ผ่านมา

ตอนนี้เขาพูดถึงคนที่ไม่เกินไงโดมรีบรีบตอบมาใหญ่เลยนะ

เพราะฉะนั้น กำหนดให้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น
สำหรับไปแจ้งค่าไฟฟ้านะฮะ จะของปี
ของประจำเดือนพฤษภาคมหกหกเนี่ยที่จดหน่วยแล้วก็ส่งใบแจ้งค่าไฟฟ้าในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม
ตอนนี้ยังไม่มีส่วนลด ยังไม่มีส่วนลดอืม
การไฟฟ้าจะปรับปรุงในระบบชำระเงินค่าไฟฟ้าโดยผู้ใช้ไฟฟ้าจะสามารถตรวจสอบยอด
เงินค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคมหกหกเนี่ยในรอบบินตับภัย
หากผู้ใช้ไฟฟ้าชำระค่าไฟฟ้าแล้วก็จะทำการคืนเงินดังกล่าวเนี่ยในเดือนถัดไป
ถ้าชำระเกินมาเดี๋ยวเขาก็หักในเดือนต่อไป คืน
แบบบ้านต้องอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า กว่า เออใช่ ของโรงงานนี่ หนึ่งจุดห้า นะ นะครับ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา